เราก็เข้าใกล้การเลือกตั้งผู้ว่ากทมเข้าไปทุกวันทุกวันแล้วนะฮะ
มีปัญหาหลายอย่างที่คนกทมก็อยากจะให้ว่าที่ผู้ว่ากทมคนใหม่เนี่ย

หนึ่งในนั้นคือเรื่องของทางให้กับคนที่ต้องเข็นวิวแชร์ อ่าอ่าอ่า
มันมีการเปิดเผยว่ามีสะพานอันหนึ่งเนี่ย
คนไม่แน่ใจว่าเฮ้ยนี่มันสะพานสู่สวงสวรรค์หรือเปล่า

ติดตามในส่องสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมครับ

สะท้อนปัญหาคนใช้วิวแชร์ครับ
ที่ไม่มีเส้นทางสัญจรที่มันปลอดภัยเลย

พานแห่งหนึ่งย่านบางมดนะครับ

สูงไหมล่ะฮะโอ้โหจนไม่แน่ใจเลยว่านี่สะพาน
หรือว่าบันไดสู่ขิตไปสู่สวงสวรรค์นะครับ
ที่เขาบอกไว้เพจดังเนี่ยโพสต์ข้อความประชดไว้ด้วยว่า

สะพานที่เห็นนี้คุณผู้ชมเป็นสะพานปูนอยู่ในซอยเอกชัยสามสิบสามครับความกว้างเมตรครึ่งฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นขั้น
ไดสำหรับคนเดินข้าม แต่อีกข้างหนึ่งเนี่ยนะเป็นทางให้มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเพื่อข้ามคลองครับ ไอ้ทางที่เป็นให้มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเนี่ยนะครับตามปกติแล้ว อื้อฮือ
คนใช้วิวแชร์ก็ต้องใช้ช่องทางร่วมกับมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
ซึ่งย้อนไปในอดีตเนี่ยจะมีเรือสินค้า
ล่องเข้ามาค้าขายในคลองสนามชัย
แต่ปัจจุบันครับถึงแม้มันจะไม่ค่อยมีเรือเข้ามาแล้วนะ
แต่กรทมก็ยังสร้างสูงเหมือนเดิมเลย

อันนี้เป็นโจทย์ที่ชาววิวแชร์อยากฝากให้ว่าที่ผู้ว่ากทมคนใหม่
นำไปคิดนำไปพิจารณาดูว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องปรับเปลี่ยนครับ
ขณะเดียวกันในย่านนี้เนี่ยยังมีอีกสองสะพานที่ใช้งานได้ไม่คุ้มค่าครับ
ก็คือสะพานวัดไซที่ให้เฉพาะคนข้าม
แล้วก็สะพานวัดสิงห์ครับเขาบอกมันทั้งสูงและชันเลย
ใกล้ๆเคียงกับสะพานเอกชัยสามสิบสามเมื่อสักครู่แหละรถข้ามได้คนข้าม
ได้แต่คนใช้วิวแชร์เนี่ยไม่น่าจะได้คุณผู้ชมมันชันซะเหลือเกินนะฮะ
ชันแล้วก็แคบด้วยนะคะ ใช้โอกาสนี้แหละครับคุณผู้ชมครับที่จะ
ใกล้เลือกตั้งเนี่ยนะฮะส่งภาพแบบที่น้องดอมอ่านมาบรรยาย
มาหน่อยภาพนิ่งก็ได้คลิปวิดีโอก็ได้แล้วสำคัญตรงไหนสำคัญ
ใคร search เนี่ยมันก็จะเจอ แล้วตอนนี้เราโปรโมทขนาดนี้เนี่ยคนที่ ใช่
ว่าจะมาเป็นผู้ว่าเนี่ยพอเขาไปเสิร์ชดูปั๊บเขาจะรู้
ปัญหาว่าอยู่ที่ไหนยังไงช่วยกันครับทำแบบนี้ฮะขอบคุณ